พูดถึงประเพณีแล้วเนี่ยนะก็มีอีกที่หนึ่งที่เขาก็จัดยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
นั่นก็คือที่จังหวัดสมุทรสาคร
ไปดูกันว่าเขามีประเพณีแห่เทียนทางน้ำ
แล้วงานนี้นะ คนสวยเมืองสมุทรสาครเขาก็มาด้วยจ้า
นี่เลยนี่เลยค่ะมิสแกรนด์สมุทรสาครมาพร้อมมง
แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดสมุทรสาคร
พูดให้มันเป็นสำเนียงของมิสแกรนด์หน่อยคุณนิวนาว
น้องแพร่นันทวันพงพิทักษ์มิสแกรนด์สมุทรสา
อีกทีได้ไหมได้ไหม

มิสแกรนด์สมุทรสาคร

มิสแกรนด์สมุทรสาคร
ดิฉันสงสารทีวีบ้านคุณผู้ชมอาจจะหูแตกกันไปแล้ว
สงสารคอคุณก่อนค่ะ
อย่างนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าที่ต้องพูดถึงจังหวัดนี้อย่างยิ่งใหญ่
เพราะเขาจัดงานใหญ่จริงเป็นงานสืบสารประเพณีโบร่ำโบราณ

จัดกันที่เทศบาลตำบลสวนหลวงนะคะอำเภอกระทุ่มแบน
แล้วก็สภาวัฒนธรรมนั้นได้ร่วมกันจัดขึ้นมาค่ะ
ประเพณีนี้มีมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
ภายในงานนะคะเขาก็มีการจัดแห่เรือด้วยนะ

ซึ่งในเรือแต่ละลำก็จะมีพระพุทธรูปและต้นเทียนพรรษาประดิษฐานเอาไว้
แล้วก็ยังมีนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบด้วย
มาพูดถึงเส้นทางการแห่นะเขาก็จะเริ่มตั้งแต่หน้าที่ว่าการอำเภอกระทุ่มแบน
ไปจนถึงวัดหนองพระองค์ตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบน
ระยะทางในเจ็ดกิโลเมตรตลอดทางค่ะก็จะมีการขับร้องแห่เหเสภาตลอดเส้นทางด้วยเหมือนกัน
เป็นการร้องเพื่อบอกเล่าเรื่องราวสายน้ำของคลองภาษีเจริญ
เกี่ยวกับความผูกพันของคนในคลองตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
แล้วก็เนี่ยค่ะพอมาถึงวัดแล้วประชาชนนะคะเขาก็จะมาร่วมกันเวียนเทียนรอบอุโบสถวัดหนองพระองค์
แล้วก็จะนำเทียนพรรษาทุกต้นนั้นไปถวายให้กับทางวัดเพื่อใช้ในการจำพรรษาตลอดทั้งช่วงของการจำพรรษาเลย
สวยงามไงคัดเลือกมาแล้วนะคะแล้วแต่ละคนนะคะก็อิ่มอกอิ่มใจชื่นมื้นสวยงามจากภายในสู่ภายนอกแหละเพราะว่าคิดดีทำดีนะก็มาร่วมงานบุญกันครั้งนี้
ถือว่าเป็นการได้มาร่วมสืบสารประเพณีความเชื่อมาแต่ครั้งโบราณของชาวภาษีเจริญนะ
แถวคนที่อยู่คลองภาษีเจริญตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครและอีกเหตุผลหนึ่งนะก็คือว่าจะได้ร่วมกันฟื้นฟูคุณภาพของน้ำในคลองภาษีเจริญต่อไปด้วย
เพราะว่าชุมชนนั้นเขาก็มีแม่น้ำลำคลองนะเป็นวิถีชีวิตได้หล่อเลี้ยงกันมาทั้งอุปโภคบริโภคใช้ดื่มใช้กินใช้ทำการเกษตรเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะที่ประชาชนคนสมุทรสาครเขาร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานขึ้นมา ต้องแล้วนะคะ